ประเด็นไลน์ที่เราคุยกันนะคะส่งกันมาต่อเนื่องเลย
เพราะมาถึงข่าวนี้แล้วนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่
ทำให้ชาวเน็ตสังคมได้มีการพูดถึงพูดถึงติฉินนินทากันอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะมีผู้อำนวยการคนหนึ่ง
ซึ่งโรงเรียนเดิมก็คือโรงเรียนแก่งคอยวิทยาคม
นี่คือโรงเรียนเดิมเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ
แล้วท่านเองได้รับแต่งตั้งให้ไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนประจำจังหวัด
ก็คือสบววิทยาคมสระบุรีวิทยาคมนี่ค่ะท่านนี้เลยนะคะ
นัทธนันนัทธนนดนูพิทักษ์ค่ะเป็นผู้อำนวยการคนใหม่
แต่ที่บอกว่าสังคมติฉินนินทาก็คือรูปภาพเมื่อวานนี้
หลักหลักเลยคือสองรูปภาพภาพแรกเป็นนักเรียนเนี่ย
ก้มกราบผู้อำนวยการคนนี้ คือตามรายงานข่าวเนี่ย ครับ
ภาพที่ก้มกราบผู้อำนวยการเนี่ยเป็นภาพเก่าตั้งแต่โรงเรียนแก่งคอยวิทยาคม
ส่วนภาพที่ให้การต้อนรับนักเรียนไปนั่งสองข้างทาง
แล้วก็รอการต้อนรับท่านผอคนใหม่เนี่ยนะคะ
เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่สบวสระบุรีวิทยาคม
แต่ภาพที่แชร์ในโซเชียลเขาเอาสองเหตุการณ์นี้มาแชร์รวมกัน
นึกว่าเป็นที่เดียวกันแต่มันไม่ใช่มันคือมีการส่ง
แล้วก็มีการรับแล้วก็แชร์ในโพสต์เดียวกัน
ทีนี้ก็มีการตั้งคำถามจากสังคมว่า
ต้องทำขนาดนี้เชียวหรือต้องตั้งแถวรอรับให้เด็กตากแดดร้อนกันแบบนี้เชียวหรือนะคะ
เมื่อวานผู้อำนวยการก็ออกมาชี้แจง
ส่วนนี้เป็นรองผู้อำนวยการนะคะนายอนันต์พงศ์มานุรักษ์รองผู้อำนวยการ
โรงเรียนสระบุรีวิทยาคมบอกว่าในวันดังกล่าวเนี่ย
คือ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา โรงเรียนได้ให้นักเรียนเข้าแถวต้อนรับ
ผู้อำนวยการคนใหม่จริงเพราะเป็นเรื่องปกติ
เมื่อมีผู้ใหญ่มาดูงานที่โรงเรียนหรือพอย้ายมาใหม่
นี่ค่ะคุณ นั่งสองข้างทางแบบนี้คือถ้าเกิดว่ายืนต้อนรับเนี่ยคือ
ฉันว่าไม่แปลกเพราะโรงเรียนเก่าฉันก็ทำ
แต่ลักษณะคือนั่งต้อนรับแบบนี้นะคะ
น้องนักเรียนบอกชัดเจนเลยนะคะ
ให้สัมภาษณ์กับแหล่งข่าวด้วยบอกว่าไปนั่งรอแบบนี้
สักประมาณร่วมชั่วโมงแล้วคุณขาที่เอาเด็กไปนั่งเนี่ย
ให้คะแนนจิตพิสัยด้วยนะมันมีผลกับคะแนนที่
จะเอาไปคิดคะแนนในห้องเรียนน้องเขาก็เลยต้องไปนั่ง
อันนี้ข้อมูลออกมาแล้วเวลาเนี่ยสักประมาณแปดเก้าโมง
ใช่เนี่ยเขาบอกว่ารองพอชี้แจงต่อนะคะบอกว่า
ไอ้การเข้าแถวนั่งต้อนรับแบบนี้ค่ะ
ถือเป็นประเพณีของทางโรงเรียน
แต่การที่ให้นักเรียนมานั่งรอตากแดดนั้นไม่เป็นความจริง
ก็คือให้ต้อนรับเข้าแถวต้อนรับจริงแต่ไม่ได้ให้นั่งตากแดดทรมานนะคะ
รองผู้อำนวยการโรงเรียนสบววิทยาคมนะคะเล่าต่อบอกว่า
ในวันนั้นให้นักเรียนชั้นม๑มาต้อนรับเท่านั้น
เพราะห้องเรียนของน้องนักเรียนชั้นมหนึ่งอยู่ด้านหน้า
ซึ่งพอคนใหม่จะเดินผ่านไปห้องประชุมพอดี
เป็นช่วงเวลาเก้าโมงเช้าก็เลยให้ออกมารอต้อนรับ
เมื่อพอเข้ามาถึงเด็กได้มีการมอบพวงมาลัย
แล้วผอก็เดินมาที่แถวต้อนรับใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาทีก็เสร็จสิ้นพิธี
ก่อนที่เด็กจะสลายตัวไปเรียนตามปกติ
ยืนยันไม่มีการสั่งการจากใครตามกระแสโลกโซเชียล
รองผู้อำนวยการสบวยังบอกด้วยนะคะ
คุณอนันต์บอกว่ายืนยันอีกครั้งไม่มีการให้ผอ.มานั่งเก้าอี้แล้วให้เด็กก้มกราบ
ตามภาพที่ปรากฏในโลกออนไลน์
แล้วก็ไม่ทราบว่าภาพที่เอาลงกันเนี่ยเป็นของโรงเรียนไหนเนี่ยภาพนี้

อันนี้เป็นข้อมูลที่คนที่เขาเป็นสิทธิ์เก่าเป็นอะไรอย่างนี้
เหมือนเป็นการแสดงความกระตันยูกระตะวิธิตาคุณ
กับผู้มีพระคุณคุณครูอะไรแบบนี้
อืมอะก็นานาจิตตังค์นะคะ
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นสระบุรีวิทยาคมรองพอบอกว่า
พร้อมที่จะชี้แจงกับต้นสังกัดต่อไปค่ะ
เกิดขึ้นในในโรงเรียนสระบุรีคมแน่นอน เป็นภาพที่ถูกนำเชื่อมโยงมาจากส่วนอื่น เพราะที่โรงเรียนไม่ได้จัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนนั่งกราบท่านผู้อำนวยการเลย ทีนี้เรามาถามผู้อำนวยการคนใหม่กันหน่อยนะคะ
รู้สึกตะขิดตะขวงใจไหมกับเด็กเข้าแถวสองข้างทาง

นายนัทธนันดนูพิทักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมคนใหม่
บอกว่าภาพเหตุการณ์ที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลภาพนี้
มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนสระบุรีวิทยาคมจริง
มาจากการดำเนินการของคณะครูตนเองเนี่ยไม่ทราบเรื่องนะคะ
และผู้อำนวยการคนใหม่ก็คือคุณนัทธนันเนี่ยบอกว่า
มันเป็นประเพณีปฏิบัติเช่นนี้สืบต่อกันมานานแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นครูจะเกษียณอายุราชการครูย้ายโรงเรียนผู้อำนวยการย้ายโรงเรียน
การกระทำแบบนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกระตันยูกะตะ
เวทีต่อครูบาอาจารย์ซึ่งภาพบางภาพเนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แก่งคอ
อย่างที่คุณอรัชพรบอกไปเป็นภาพเก่าเอามาเล่าใหม่
ได้มีการอำลาอำลาตำแหน่งวันที่ แปด พฤศจิกายนภาพนี้นะคะ
ส่วนภาพเมื่อสักครู่ที่เข้าแถวรอรับเนี่ยก็เป็นภาพเกิดขึ้นที่โรงเรียนใหม่
แต่ว่ามีข้อมูลจากอีกด้านหนึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ถูกกันแกล้งจากกลุ่มที่เสียผลประโยชน์หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ก็ว่ากันไป
แต่ว่าคุณผู้ชมที่ส่งมาเป็นพ่อเป็นแม่เขาบอกว่าเขาไม่สบายใจ
ลูกควรจะกราบเท้าพ่อแม่มากกว่า
การแสดงความกระตันอยู่ก็เอาพานไปให้คุณครูก็
ไม่ต้องกราบเท้าก็ได้มั้งอะไรแบบนี้นะ
เมื่อวานผู้ปกครองของนักเรียนในโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนกันนะคะบอกว่าไม่โอเคเลย

ใช่กำลังจะบอกว่าคือถ้าจะเป็นการเลี้ยงส่งต้อนรับหรืออะไร
ก็คือทำเป็นกิจจะลักษณะคือจัดเป็นพิธีจริงจัง

แต่ว่าการเอาออกมาในช่วงเวลาเรียนแล้วมาตั้งรอมัน
ดดร้อนด้วย ก็ว่ากันไปขอให้ชี้แจงให้มันชัดเจนแล้วกันไม่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน